นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มาติดตามข่าวกันต่อมาดูเรื่องของอุบัติเหตุ
ทั้งบนบกและในน้ำนะครับ

แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เร่งไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ครับ

ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ไม่พบคนขี่เจ็ดสกีนะครับ
นักประดาน้ำก็ลงค้นหาแล้วก็ยังไม่พบร่างของผู้สูญหาย
จากเหตุเจ็ดสกีพลิกคว่ำบริเวณกลางลำน้ำเจ้าพระยา
ช่วงวัดสามัคคียารามหมู่สี่
ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยเจ็ดสกีคันนี้มาลอยอยู่กลางน้ำครับ

ถูกพบลอยตามน้ำห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
จมน้ำศูนย์หายทราบชื่อในภายหลังว่าคือ
นายสุชาติประเสริฐศุกร์อายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยรังสิต

ของนายเสวกประเสริฐศุกร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรากใหญ่นะครับ

โดยนายพานุเดชแซ่โง่ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะครับเล่าว่าช่วงเกิดเหตุ
กำลังตกกุ้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปก็พบว่ามีเจ็ดสกีแล่นสวนทางกับเรือลากทราย
จากนั้นพลิกคว่ำบริเวณกลางแม่น้ำ
คาดว่าชนกับคลื่นของเรือลากทรายนะครับ
แล้วก็เห็นคนขี่กำลังว่ายน้ำเข้าหาเจ็ดสกี
แต่จู่แล้วคนขี่ก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ตัวของคุณพานุเดชเองก็ได้ลงเรือแล้วก็ขับออกไป
เพื่อจะช่วยเหลือแต่ไม่ทัน
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ออกค้นหา
โดยกู้ภัยและก็นักประดาน้ำจำนวน ยี่สิบ คน

ละสิบคนแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันค้นหา
โดยได้ผูกทุ่นนำทางใช้เวลากว่า สิบ ชั่วโมงนะครับ
แต่ก็ได้ยุติการค้นหาในช่วงเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมา
เพราะว่าไม่พบผู้สูญหายนะครับ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุรถบัตรชนของบริษัท

บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าพัทยา

ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะครับ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะนำรถขึ้นมาได้
ก็กีดขวางช่องทางการจราจรช่องซ้ายไปหนึ่งช่องทาง

พบเพียงนายตระกูลบุญมากพนักงานขับรถยืนรอให้การอยู่นะครับ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถไปส่งคณะทัวร์

หลังจากนั้นไก๊ได้ให้นำกระเป๋าของลูกทัวร์

ระบบนำทางบอกให้ขับตรงไปขับตรงไป
ปรากฏว่าระบบนำทางนะครับ บอกให้เลี้ยวซ้ายเข้าไป
คือตอนที่เขาขับตรงไปเนี่ยจู่ระบบนำทางมันก็เปลี่ยนใช่ไหม
บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุ

มันมีร่องระบายน้ำขนาดใหญ่อยู่นะครับ
จากตรงนั้นมันมีพงหญ้าขึ้นรกอีก

จึงทำให้รถเสียหลักตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง

แต่เคราะห์ดีที่ในรถไม่มีผู้โดยสารมาด้วย
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาด้วยเพราะว่าก็ไปส่งที่เที่ยวแล้วนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เอากระเป๋ากลับไปที่โรงแรม
แต่ปรากฏว่า หนึ่ง ไม่ชำนาญเส้นทางด้วย

ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลในส่วนของเส้นทางด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารนี่คือความสูญเสียมันก็จะมากเพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วก็พูดถึงระบบนำทางแบบนี้จริงประโยชน์มันก็มีนะคุณ

แต่ว่าเรื่องโทษหรือว่าสิ่งที่มันใช้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีให้เราได้ติดตามเหมือนกัน

เส้นที่เขาปิดถนนบางทีมันก็ไม่ได้อัปเดตแล้วเขาก็ไม่ได้บอกถูกไหม